สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
อเล็กบอลเมื่อวานก็ลุ้นผ่านหน้าจอไทยรัฐแบบสนุกเลยนะครับ
ฟอร์มดีขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง ชนะได้อย่างงดงามนะครับ
แบ่งเป็นเหรียญทองหนึ่งเหรียญเหรียญเงินหนึ่งเหรียญและอีกหนึ่งเหรียญทองแดงนะครับ

ครับ ไปดูอย่างแรกครับเหรียญทองกันก่อนครับ
ได้จากคนนี้ครับพงศกรแปรยอที่เบียดแซงนักกีฬาฝรั่งเศส
ในระยะทาง ห้าสิบ เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง
ด้วยเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบจุดเจ็ดแปดวินาทีเฉือนกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สามในการแข่งขันของเขานะครับ
หลังจากได้มาแล้วหนึ่งเหรียญทองและหนึ่งเหรียญเงินก่อนหน้านี้ครับ
ทำให้พงศกรนั้นมีสองเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญเงินสำหรับผลงานของเขา
ในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งนี้ครับ
ถือเป็นขาประจำตัวเต็งในทุกครั้งไป
แต่ว่าครั้งนี้นะครับแม้จะเข้าเส้นชัยเป็นที่สามที่เวลาหนึ่งนาทีสามสิบสี่จุดเจ็ดสี่วินาที
แต่ว่ากรรมการปรับแพ้นักกีฬาจากตูนีเซียที่ระดับ
เนื่องจากว่าฟาวตั้งแต่ออกสตาร์ททำให้สายชนนั้นได้เหรียญเงินแทนครับ
ไปดูที่เหรียญทองแดงกันหน่อยนะครับ
ไทยเรานั้นได้จากพิชยาภูรัตนสิริครับ
โดยทำเวลา สาม นาที ห้าสิบสามจุดเก้าหก วินาทีนะครับ
ก็นับว่าเป็นเหรียญทองแดงที่สี่ของทัพนักกีฬาไทยแล้วด้วย
ไปดูสรุปเหรียญรางวัลกันหน่อยนะครับ
อันดับหนึ่งยังเป็นจีนครับส่วนอันดับสองเป็นสหราชอาณาจักรนะครับ
ส่วนไทยนั้นขยับตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ
ในการสรุปเหรียญรางวัลมี๕เหรียญทองสี่เหรียญเงินและสี่เหรียญทองแดง
ดีที่สุดของไทยนะครับในการแข่งขันพาราลิมปิกก็คือต้องย้อนหลังในปี สองพัน ที่ซิดนีย์
ตอนนั้นเราได้ห้าเหรียญทองสี่เหรียญเงินและสองเหรียญทองแดงอยู่อันดับที่สามสิบในครั้งนั้น
มาครั้งนี้อยู่อันดับที่ยี่สิบมีห้าทองสี่เงินและสี่เหรียญทองแดงก็ได้
ยังได้ลุ้นนะครับว่าจะทำสถิติได้ดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ